เพราะว่าประชาชนยังไม่มั่นใจในประสิทธิภาพของวัคซีน
เพราะว่ามันก็มีข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง
ฉีดไปแขนชาตัวชาครึ่งหนึ่ง
คนก็สุดท้ายแล้วมันเกิดจากผลข้างเคียงของวัคซีนหรือเปล่า
แต่ยังก็ไม่มีคำชี้แจงที่จะมั่นใจได้ว่ามันจริงหรือว่าไม่จริงอย่างไร
ล่าสุดอสมที่มุกดาหารไปฉีด

นอนโรงพยาบาลอยู่สามวันตอนนี้ยังไม่มีหน่วยงานใดออกมา
ชี้แจงถึงสาเหตุที่มันเกิดขึ้น
มันทำให้คนอีกจำนวนมากที่รอฉีด
จะฉีดดีไม่ฉีดดี กังวลนะฮะไอ้วัคซีนยี่ห้อนี้มันดีจริง กังวลนะ
หรือมันไม่ดีหรือยังไงนะฮะอสมคนนี้คือคุณสายฝนสุขบัตรอายุ
สี่สิบเจ็ด ปีครับไปรับวัคซีนซิโนแวคเข็มแรกที่โรงพยาบาล
นิคมคำสร้อยที่มุกดาหาร ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมนะก็เป็นเพื่อน

ชาไปครึ่งตัวด้านขวาก็ต้องพากันนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อไปนอนดูอาการนะครับ
สามีของคุณน้ำฝนชื่อว่าคุณเลิศชายบอกว่า
หลังภรรยาฉีดวัคซีนไปมีอาการชาครึ่งซีกด้านขวา
นะฮะไปอยู่ที่โรงพยาบาลสองวัน
เมื่อวานส่งตัวต่อจากโรงพยาบาลมุกดาหารไปยังโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ที่อุบล
แต่ระหว่างนี้ภรรยาก็ยังพูดคุยได้รู้เรื่องตามปกติแต่ว่าแขนขาด้านขวายังคงชาอยู่นะฮะ
มาสามวันแล้วเนี่ยคุณผู้ชม สามีเขาบอกว่าไม่มีหน่วยงานไหนออกมาอธิบายเลยนะว่าอาการของภรรยามันเกิดจากอะไร
มันเกี่ยวข้องกับวัคซีนหรือเปล่าเพราะจริงแล้วเนี่ยคุณสายฝนเองเขาไม่ได้มีโรคประจำตัวแข็งแรงดีขี่รถมอเตอร์ไซค์ออกไปทำงาน
เดี๋ยววันนี้ครับนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดมุกดาหารแล้วก็
ในการรักษาพยาบาลให้ด้วยอันนี้เป็นสิ่งสำคัญครับ
หน่วยงานต่างรัฐบาลเองก็ต้องอธิบายให้มันชัดเจน
ค่ะประชาชนจะได้มั่นใจ คือก็มีข้อกังขาเยอะนะคะ
หนึ่งทั้งเรื่องประสิทธิภาพที่ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบกับยี่ห้ออื่นเนี่ย
แล้วฉีดไปพอมีผลข้างเคียงแบบนี้ไอ้ความเชื่อมั่นยิ่งลดต่ำลดต่ำลงไปอีก
ยิ่งสายพันธุ์ที่มันดุมันเข้ามาอีก
มันก็ยิ่งระงับยับยั้งไม่ได้อีก ไม่ได้อีกใช่ไหม
ไอ้ข่าวแบบนี้ชี้แจงให้ไวครับเพราะเวลาเราสร้างความเชื่อมั่นเราใช้เวลานาน
ข่าวแบบนี้ถ้าคุณทิ้งไว้หลายวันเดี๋ยวมันจะลดความเชื่อมั่นที่เราพยายามสร้างกันมา